ทำไมคะมดตัวนิดเดียวกัดเรา

คือบางคนอาจจะเคยได้ยิน
แต่ทีนี้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงนะ

โอ้โหโดนกัดทีแล้วก็อาการหนักเลยนะ

ที่วัด ริ้วว่าตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง โอ้โหดูมดดิ
ดูมด มดเต็มไปหมดเลยครับ คือพระเนี่ยที่ถูกมดตะนอยกัดก็คือพระ นกรทิ ตะสาโร
อายุสามสิบสามปีท่านก็เล่าว่าบวชเรียนอยู่ที่วัดริว่าเนี่ยมานานสักสามพรรษาแล้ว
วันเกิดเหตุเดินไปตรวจเช็คปั๊มน้ำข้างวัดจนโดนมดตะนอยกัดเข้าที่บริเวณนิ้วโป้งด้านซ้าย
แบบนี้ โดนกัดไปนะ อ้าวแล้วยังไงอะ ค่ะ
พอโดนกัดแล้วท่านบอกว่ารู้สึก มีอาการคือ ปากบวมอาการชาตาแดงคันไปหมดทั้งตัว
ขึ้นไส้อาเจียนมือเท้าเย็นหายใจลำบากอึดอัดแน่นหน้าอกวิงเวียน ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
เฮ้ยเยอะแยะมากมายอันนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เราเล่าให้ ให้ ให้ฟังแบบเนี้ย เออ อาการแพ้เห รอ
บางคนคิดว่าเอ้ยคุณชนะอาการแบบนี้มันเยอะจังเลยเฮ้ยถ้าถ้าแพ้อาการแบบนี้จริง
ทีนี้พระท่านก็ตะโกนขอความช่วยเหลือพระเนรที่อยู่ใกล้ใกล้นะ
พาไปหาหมอหน่อยไม่ไหวแล้วล่ะพระเนรที่นั่นเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
รับตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ได้ทำการรักษาทันเวลานะครับ อืม
โดยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งคืนนะก่อนที่ แพทย์จะอนุญาตให้กลับมารักษาตัวต่อที่วัด ค่ะ
แต่ในตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหอาการมันหนักมากอาการคลื่นไส้วิงเวียนแล้วก็ถึงขั้นช็อกหมดสติเลยนะครับ
อยากจะฝากเตือนเกี่ยวกับมดถ้าหนีออกห่างได้ก็ได้ เพราะบางทีเราโดนต่อยตั้งแต่ตอนเด็กๆ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงพอโตขึ้นมา ร่างกายมันเปลี่ยน อาจจะโดนต่อย ถึงแก่ชีวิตก็ได้
ต้องถ้าไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็เรียบร้อย แต่แต่เอางี้จริงๆคุณผู้ชมมดตะนอยเนี่ย กัดเนี่ย
ต่อยเนี่ยนะ ถ้าใครแพ้อาการจะหนักอย่างนี้แหละแต่เอาจริงๆต่อให้ไม่ไม่ไม่แพ้พิษมดแบบนี้นะ
เพราะว่ามดตะนอยเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคุณผู้ชม
แล้วพิษของมันก็คือเหล็กใน
มันมีเหล็กในเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีอาการแพ้ก็จะมีอาการเยอะแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะ